เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่ สวัสดีครับหมอไก่

วันนี้หลายคนรอลุ้นเหลือเกินว่าหมอไก่จะมาพูดถึงราศีฉันหรือเปล่า นะคะ
ในช่วงนี้ต้อง เช็คดวงเลย ในเรื่องของโชคลาภและการเงิน ค่ะ อืมอ๋อ
ในช่วงนี้จะมีสามราศีด้วยกันที่มีโอกาสที่จะสมหวังสมใจในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภ

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าในช่วงนี้การเงินดี
ยิ่งถ้าสมมุติว่าในช่วงที่พระราหูเนี่ยย้ายเข้ามาในเรือนการเงินของชาวราศีเมษเนี่ย
ยิ่งบอกได้เลยว่าการเงินเนี่ยปังมาก
ปังมากก็คือเหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะได้ลาบ
ลาบของชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้ลาบจากสองทางด้วยกัน

ก็คือลาบจากการทำงานด้วย แล้วก็ลาบจากการพวกการลงทุน มีโอกาสที่จะได้ ครับ
ถือว่ามาสองทางเลยทั้งเรื่องของการทำงานเรื่องของการลงทุน
การลงทุนนี่เป็นลงทุนประเภทไหนยังไงคะ?
การลงทุนเนี่ยถ้าสมมติว่าจะขอแนะนำนะคะ
ขอแนะนำว่าเป็นการลงทุนแบบระยะยาวดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าพระราหูที่เข้ามาในเรือนการเงินของชาวราศีเมษนะคะ
คือพระราหูเนี่ยเรียกว่าเป็นทั้งเป็นทั้งดาวที่ดีและดาวที่ไม่ดี
ส่งผลดีและก็ไม่ดีในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาท
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้เนี่ยใครที่อยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ก็สามารถเสี่ยงได้เพราะว่าดวงมีโอกาสได้ลาบแต่ว่าจะได้ลาบเล็กน้อยเท่านั้น
เพราะฉะนั้นอย่าไปหวังรวยรวยข้ามวันรวยข้ามคืนยังไม่ได้ขนาดนั้น

ลงทุนที่มันเสี่ยงน้อยที่สุดจะดีกว่า
ถูกต้องนะคะคือมีอะไรที่อยากเตือนไหมสำหรับราศีเมษนะคะหมอไก่
ชาวราศีเมษนะคะก็คือในเรื่องของรายได้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วง
แต่ว่าห่วงในเรื่องของรายจ่ายนะเพราะว่าพระราหูที่เข้าในเรือนการเงินเนี่ย
ตามภาษาโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าลาหูล้วงทรัพย์
ลาหูล้วงทรัพย์ก็หมายความว่ามีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะนะ
รายได้ขาเข้าไม่มีปัญหาไอ้ขาออกนี่สิมีปัญหา
อย่าประมาทสำหรับราศีเมษนะคะราศีต่อไปล่ะคะหมอไก่ ก็คือชาว
ราศีมังกรค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าในช่วงเนี้ย ถ้าจัดอันดับสิบสองราศีเนี่ยราศีมังกรอยู่บ๊วยๆเลยนะ อ่าก็คือเหมือนกับว่าใน มังกร ฮะ
ของพวกการการงานการทำงานอะไรอย่างนี้คือยังไม่ประสบความสำเร็จสมหวังสมใจ
ไม่ใช่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลา
ในช่วงนี้คือมีอุปสรรคมีปัญหามาก
แต่ว่าเรื่องที่ดีเนี่ยก็คือในเรื่องของโชคลาภ อ่า เอ้า
ดวงเนี่ยมีโอกาสได้ลาบ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นลาบแบบเล็กน้อยนะแต่มันก็ทำให้แบบสุขใจ

และลาบของชาวราศีมังกรนะคะมีโอกาสที่จะได้ลาบทั้งแบบเป็นตัวเงินด้วย

กับอีกลาบอีกแบบหนึ่งก็คือลาบเป็นสิ่งของ
สิ่งของแบบว่าเช่นการได้ของขวัญของฝาก ของฟรี ของขวัญ ของฝาก ของฟรีของกำนัน
นั่นแหละค่ะก็คือมีโอกาสได้ลาบแต่ว่านิดหน่อยพอหอมปากหอมคอเท่านั้น
พอเป็นกำลังใจให้กับชีวิตในช่วงที่เหน็ดเหนื่อยก็แล้วกันนะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่จะสมหวังเรื่องของการเงินกับโชคลาภเหลือเกิน

เฮ้ยราศีกุม ราศีของคุณใบตองอีกแล้ว
ชาวราศีกุมนะคะเรียกได้ว่าในช่วงนี้การเงินดีมาก

เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังมีฐานะเลย
กำลังแบบโอ้โหได้บ้านได้รถก็คือมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น

เรียกว่าชาวราศีกุมช่วงนี้ก็คือเขาเรียกว่าหาเงินเก่ง
หาเงินเข้ากระเป๋าเก่ง มีราย ได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ โอ้ โห
ในช่วงนี้เนี่ยถ้าถามในเรื่องของ โชคลาภว่ามี ไหม ค่ะ อืม

ถ้าทำแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวไปตั้งไว้หน้าบ้าน

ไม่ต้องไปตั้งไว้หน้าบ้าน
แล้วพูดถึงเรื่องของโชคลาภยังไงนะคะหมอไก่
คืออย่างนี้ค่ะชาวราศีกุมนะคะมีโอกาสที่จะได้ลาบจากบุญวาสนา
หรือว่าจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้มีโอกาสที่จะแบบไปไหว้พระทำบุญเนี่ย
ถือว่าดีมากนี่ดูตลอดข่าวจบแล้วก็ไปไหว้พระได้เลย

ไป ยังไปไม่ได้น้องใบตอง

กลัวราศีอื่นเขาจะน้อยใจ
ช่วงแบบนี้อยากจะเสริมบุญบารมีเอาแบบสั้นเลยมีไหม อ่านะคะ
ก็ขอแนะนำนะคะถ้าสมมติว่าอยากจะเสริมดวง
เรื่องของโชคลาภการเงินก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
อย่างบางคนถ้าสมมุติว่าวันอาทิตย์ไม่ได้ออกไปไหน
ก็เป็นการถวายน้ำแด่พระพุทธรูปที่บ้านก็ได้
หรือว่าถ้าออกไปข้างนอกก็เป็นการถวายปัจจัยค่าน้ำให้กับวัดก็ดี
แบบนี้ง่ายสามารถทำได้ทุกคนทุกราศีด้วย
ยังไงขอให้คุณผู้ชมเป็นคนโชคดีด้วยนะคะ

ขอบคุณหมอไก่นะครับ